ไปอีกหนึ่งที่นครราชศรีมาจ้า
ที่นี่เขาทำพิธีค้ำต้นโพ
แล้วเขาทำกันไปเพื่ออะไรล่ะไปดูค่ะ
ชาวบ้านที่บ้านหัวหนองนะคะอยู่ที่ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่

รวมตัวกันมาทำพิธีต่ออายุด้วยการค้ำโพคุณ
พิธีนี้เนี่ยเป็นพิธีความเชื่อนะคะ
ที่คนในหมู่บ้านสืบทอดกันมานานนับร้อยปีคุณชนะ
มี คุณค่าทางจิตใจต่อผู้สูงอายุมากเลยครับ
ชาวบ้านเนี่ยจะทำพิธีนี้ขึ้นเมื่อมีคนป่วยรักษาไม่หาย
อย่างเช่นพ่อแม่ป่วยลูกหลานเนี่ยค่ะจะเป็นคนทำพิธีนี้ให้
เพื่อเป็นการทำบุญต่ออายุให้มีอายุยืนยาว
ทำให้หายป่วยจากอาการที่เป็นอยู่เพื่อความเป็นสิริมงคล
อยากจะทำให้คุณชนะจังเลย
เพราะว่าคุณหาสาเหตุการเจ็บป่วยไม่เจอ
ใช่อยากให้เขาอายุยืนกว่านี้
คือผมยังไม่สิ้นอายุไข คุณไม่ต้องมาต่อให้ผม
ก็อยากให้คุณมีอายุยืนสุขภาพแข็งแรงไงคะ

พิธีนี้ชาวบ้านเขาจะนิมนต์พระสงฆ์นะมาสวดต่ออายุให้
แล้วก็จะใช้ไม้ไปค้ำยันเอาไว้ที่ต้นโพค่ะ
ซึ่งพิธีค้ำโพนี้นะคะทำให้คนในสังคมไทย

ได้แสดงออกถึงความเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ
รวมทั้งประชาชนเองก็จะได้เห็นความสำคัญของ
พระพุทธศาสนาว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้
เห็นไหมนี่เป็นพิธีกรรมทางศาสนานะ
เพราะว่าเขาเชิญพระมาสวดทำพิธีให้ด้วย

สาเหตุที่มาขอให้พระสงฆ์ประกอบพิธีกรรมนี้ให้เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ยังไงครับ
มีญาติเจ็บป่วยหนักเลย
ยายก็เลยมีความเชื่อว่าการประกอบพิธีกรรมแบบนี้
จะช่วยให้ญาติที่ป่วยเนี่ยมีอายุยืนยาวต่อไปอีกได้
มันเป็นความเชื่อของชาวบ้านโบร่ำโบราณปฏิบัติสืบทอดกันมา
คือจริงต้องบอกว่าคนยุคนี้สมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็น
พิธีกรรมอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะเนี่ยค่ะ
คนเท่าคนแก่เนี่ยค่ะเขาก็เลยเหมือนจัดทำพิธีกรรมนี้ขึ้นมา
เพื่อหนึ่งคือเพื่อความสบายใจสองเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
แต่เอามาให้ดูกันเป็นพิธีกรรมโบราณที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนัก
แล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
อะไรที่ทำแล้วสบายใจไม่เดือดร้อนใคร
ทำไปเราก็จะนำเสนอให้ดูว่ามีพิธีกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง